คุณผู้ชมคะจำคดีผู้หญิงที่รักแมวแล้วโดนเพื่อนบ้าน
รุมทำร้ายได้ใช่ไหมคะวันนั้นที่เราเล่าข่าวนี้ไป
ที่บอกแมวเขาทำไมภาวะจังเลย
แล้วพอไปถามก็ได้รับคำตอบเป็นการถูกทำร้าย
ทั้งผู้ชายแล้วก็ภรรยาของเขา
วันนี้ฟังอีกมุมหนึ่งนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่หมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ไปพบกับภรรยาของผู้ก่อเหตุในคลิปนะคะ
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
โดยพาผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบราวตากผ้าหน้าบ้าน
ซึ่งเธอบอกว่าได้รับความเสียหายนะคะ
ให้ดูร่องลอยบนเบาะรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งเธอเชื่อว่าเกิดจากถูกแมวขวนเสียหาย
แล้วก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่รถกระบะคันหนึ่งเลี้ยวรถด้วยความเร็วสูง
เกือบจะชนรถมอเตอร์ไซค์
ที่กำลังรอออกตัวอยู่กลางถนน

วันนั้นเนี่ยแมวของคู่กรณีมาขวนเบาะรถ

แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยกลับตามมาถึงบ้าน
แล้วก็มาต่อว่าเธอมาต่อว่าแม่เธอ
เธอก็เลยโทรไปบอกสามีพอสามีมาถึง

แล้วเหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
ไปฟังเสียงเธอเล่ากันหน่อยค่ะ
พี่ก็ว่าเขาเออทำไมหาหาเรื่องไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเป็นพี่นะเป็นเป็นคนใจเย็นนะเขาส่วนมากเขาจะไม่ทำใครก่อนนะถ้าไม่สุดๆแล้วนะอืม แล้วหลังจากที่มีเรื่องชัก
ตามคลิปแล้วหลังจากนั้นมีการพูดคุยมีการเคลียร์กัน ตั้งแต่นั้นพี่ไม่เคยมองมองหน้าเขาเลย

เขามานะพี่หันหน้าไปทางอื่นเลย
บอกตรงพี่ไม่เคยแบบว่าไปกระพริบตากับเขาเลยค่ะ

เนี่ยค่ะเธอก็บอกผู้สื่อข่าวบอกจริงเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะ
ไปคุยกันไปจบกันที่โรงพักไปเจรจากันจบไปแล้ว
แต่ว่าทำไมถึงได้มีการเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลอีก
เพราะว่าหลังจากจบเรื่องแล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้ข้องเกี่ยวกันอีก
สองบ้านนะคะเธอก็ตั้งตั้งข้อสงสัยตรงนี้ว่า
ทำไมมันถึงไปอยู่ในโลกออนไลน์ได้ค่ะคลิปนี้